พาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เขามีกิจกรรมในการเอาใจลูกค้าแบบสุดเลยนะครับ

เปิดแข่งขันคนกินจุกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบกินได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเลยนะฮะ
เพื่อจะชิงรางวัลทั้งเสื้อยืดเงินสดและอีกหนึ่งรางวัลที่สำคัญ
ผมว่าคุณสุภาษาลาต้องอยากไปกิน

ได้เลยงั้นจองอันนี้รางวัลอื่นไม่เอาเลยเสื้อยืดเงินสดก็ไม่เอา

เพราะว่าคนเราจะต้องมีช่วงไม่มีเงิน

นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปากบึนนะครับ

อาจจะเผ็ดแซ่บไหมก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอร่อย
เผ็ดอร่อยแล้วก็กินจนปากแดงปากบึนเนี่ยนะฮะ
ก็มีจุดเด่นในการเรียกลูกค้าไม่เหมือนใครนะครับ
แต่ละวันจะมีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายเลย
ร้านเขามีกิจกรรมอยู่เรื่อยนะให้คนได้ร่วมสนุกกัน
คือแข่งขันกินจุชิงเสื้อยืด
พร้อมกินฟรี หนึ่ง เดือนแถมเงินสดอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณชนินทรไทยประสานทรัพย์
อธิบายกฎกติกามารยาทให้กับลูกค้าที่สนใจ แข่งขัน ยังไงคะ

ต้องกินก๋วยเตี๋ยวของร้านในราคาถ้วยละสิบห้าบาท
กินไปได้เรื่อยเลยไม่จำกัดเวลา
จะกินตั้งแต่เช้าเย็นค่ำก็ได้
กินได้มากที่สุดในแต่ละเดือน
จะถ่ายภาพขึ้นบอร์ดของทางร้าน
และรับรางวัลที่เตรียมไว้ได้เลยก็ดีนะ

คนก็มากินแต่ร้านนี้กินกินกินกินทุกวัน.

ครบสามมื้อเลยคือไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ร้านเปิด
ได้เช้าเที่ยงเย็นแล้วค่อยกลับบ้าน

เจ้าของร้านบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปากบึน
มีสูตรน้ำซุปแล้วก็เครื่องที่กลมมาก

มีพริกให้รสชาติเผ็ดร้อน

หมี่ขาวหมี่เหลืองมาม่า ต้มยำเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือไปต้มยำ นะ จ้ะ
ส่วนเนื้อก็มีทั้งหมูตุ๋นหมูหมักหมูสด
เนื้อเปื่อยเนื้อสดตับ

นาดนี้แล้วเชียงใหม่ตรงไหนนะ

ในอนาคตเล็งเตรียมโปรโมชั่นใหม่
เพื่อเอาใจลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าที่แน่ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นแบบนี้
กินเยอะก็ได้ถ่ายรูปขึ้นบอร์ด
พอเราทำลายสถิติเราก็ได้มากินฟรีตลอดทั้งเดือนเลย
แต่ว่าจะต้องเป็นการรักษาสถิติตลอดเดือนนะ
ถึงจะได้รับคัดเลือกนะคะไม่ใช่วันเดียวคิดว่าทานได้แล้วจะไปได้เลยนะ
รางวัลเขาเขาก็มีวิธีการเลือก